ภาคใต้เงินสะพัดจากนักท่องเที่ยว
แต่ส่งผลกระทบคือ แปด ปีที่ผ่านมา

เม็ดเงินที่ได้คุ้มค่าไหมกับทรัพยากรธรรมชาติที่เสียไป
ติดตามได้ในเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร